คุณผู้ชมคะอีกหนึ่งเรื่องราวที่จริงแล้วก็ต้องบอกว่า
มันเป็นเรื่องราวที่ออกมาช่วงวันสองวันหลังจากที่
เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นแล้วนะคะสำหรับครอบครัวครอบครัวนี้
คนพ่อแม่ลูกที่เสียชีวิตกันทั้งครอบครัว

ชาวเน็ตชาวโซเชียลแล้วก็คนที่ได้รับรู้ข่าวก็คือ
ภาพของแม่ที่นอนกอดลูกแล้วก็เสียชีวิตไปพร้อมกันนะคะ
วันนี้เนี่ยญาติก็เข้ารับศพครอบครัวนี้แล้วนะคะ
เพื่อที่จะนำไปบำเพ็ญกุศลที่วัดค่ะ นายนัทธนนโพธพันธ์
พี่ชายของนางสาวประพัชญานวลรักษาที่เสียชีวิตพร้อมกับนายสุริยะลิมรัชตามร
แล้วก็ลูกชายเด็กชายประมะลิมรัชตามอนก็ได้เดินทางเข้าไปรับศพทั้งสามคน
ที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมาแล้วนะคะ ซึ่งสามศพนี้ถือเป็นสามศพชุดสุดท้าย
ที่มีการรับศพในวันนี้ก่อนที่จะเคลื่อนร่างของทั้งสาม
ไปที่วัดสุทธจินดาวรวิหารจังหวัดนครราชสีมาค่ะ บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้านะคะ
ญาติได้นำร่างของนายณัฐนนท์บรรจุในโลงหนึ่งโลงและร่างของนางสาวประพัชญาและลูกชายอยู่ในโลงเดียวกัน
ขออภัยนำร่างของนายสุริยะนะคะไว้ในโลงหนึ่งโลง
ส่วนร่างของนางสาวประพัชญากับลูกชายให้ไว้ในโรงเดียวกัน
คือให้นอนกอดกันไว้อะค่ะ สอบถามนางสาวสิริรัตน์นวลรักษาพี่สาวของนางสาวประพัชญาผู้ตายนะคะ
ก็บอกว่านายสุริยะน้องเขยเนี่ยเขาประกอบอาชีพขายผ้าห่มอยู่ที่ห้างเทอร์มินอลมาหลายปี
ตั้งแต่ห้างเริ่มเปิด ปกติน้องสาวก็จะอยู่ที่บ้านสามีก็คือเลี้ยงลูกอยู่ที่บ้านนะคะ
แต่พอดีว่าวันเกิดเหตุเป็นวันพระใหญ่วันมาคบูชาก็เป็นวันหยุดยาวด้วย
เธอก็เลยตัดสินใจ พาลูกชายไปเดินรอสามีปิดร้านที่ห้างนะคะ
ซึ่งระหว่างรอเนี่ยก็เดินซื้อของไปฝากพ่อแม่ที่อำเภอห้วยแถลงจังหวัดนครราชศรีมาด้วย
ก็คือแม่ลูกจูงมือกันช้อปปิ้งนะคะระหว่างรอพ่อเลิกงาน
จนกระทั่งหกโมงเย็นมีข่าวว่ามีคนร้ายกราดยิงคนกำลังขับรถไปที่ Terminal ยี่สิบเอ็ด
นางสาวสิริรัตน์ได้ยินข่าวนี้ก็เป็นห่วงน้องสาวค่ะเลยรีบโทรหานางสาวประพัชญาถามว่าอยู่ที่ไหน
หรือเปล่าซึ่งนางสาวประพัชญาก็ตอบกลับมานะคะว่าตอนนี้ปลอดภัยดี
อยู่ที่ร้านภายในห้างเทอร์มินอล เธอก็เลยบอกว่าให้นางสาวประพัชญาเนี่ย
เปิดกล้องวีดีโอคอลอยากจะเห็นว่าตอนนี้เป็นยังไงอยู่ตรงไหนซึ่งภาพวีดีโอคอลที่เห็นเนี่ยนะคะ
ก็คือภาพที่น้องสาวของเธอนั่งกอดลูกชายวัยสองขวบในสภาพที่ลูกชายเนี่ยนอนหลับคาอกอยู่
เธอเลยรีบบอกน้องสาวบอกว่ารีบป้อนข้าวป้อนนมให้ลูกนะลูกจะได้หลับแล้วก็ไม่ส่งเสียงดังให้คนร้ายรู้พิกัดการซ่อนตัว
หลังจากนั้นทางบ้านก็พยายามติดต่อเป็นระยะระยะเลยค่ะจนกระทั่งเที่ยงคืน
นางสาวประพัชญาก็ส่งข้อความมาบอกว่า น้องตื่นแล้วเพราะว่าร้อนแล้วก็ร้องไห้ตลอดเวลา
เธอก็พยายามบอกน้องสาวว่าทำยังไงก็ได้ให้ลูกหลับเพื่อความปลอดภัยของทั้งสามคน
แต่หลังจากวางสายนี้ไปก็ไม่สามารถติดต่ออะไรได้อีกเลยนะคะก็คาดว่าคนร้ายคงจะได้ยินเสียงเด็กร้อง
แล้วก็เลยเข้ามาเจอทั้งสามคนซ่อนตัวอยู่ ครับ สำหรับ นางสาวประพัชญาและนายสุริยะ
แต่งงานสร้างครอบครัวกันเนี่ยแต่งงานกันได้แค่สามปีนะฮะ
แล้วก็มีลูกด้วยกันหนึ่งคนนะครับก็คือเด็กชายปรมะวัยสองขวบนะฮะ
ซึ่งก็เสียชีวิต ทั้งสามคนพ่อแม่ลูกเลยนะครับ
ไม่มีใครคาดคิดแล้วครับว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับครอบครัวนี้
อยากได้ลูกนานแล้วพอได้ก็มาเจอไอ้โจรนี่ยิงซะ

เขาคิดว่าคงไม่ได้คนคนนี้ไม่ได้ไล่แรงหรือเก่งอะไรขนาดนี้ไง
เขาก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเขาก็ออกไปได้อย่างนี้นะ
ทางเนี่ยก็รอรอจนเช้าเลยนะ สุดท้ายก็ไม่ได้รับฟังข่าวที่ดี
จนต้องได้มาตามหาอยู่ที่โคราชประมาณสามโมงเช้าวันต่อมา
ถึงได้ไปเห็นที่โรงพยาบาลมหาราชว่าเออน้องเราเรียบร้อยแล้วตอน
ตอนนั้นคือน้องยังสงบดีอยู่นะเพราะว่าตอนหัวค่ำน่ะน้องก็คือว่า
แล้วทางนี้บอกว่าให้น้องกินนมนอนซะจะได้ไม่มีเสียงดังเดี๋ยวโจรมันรู้
เขาก็ทำตามนะเขาก็ทำตามแล้วเขาก็เขาบอกว่าน้องนั้นเพิ่งมาลองตอนกลางดึกนั่นแหละ
ก็เด็กน้องน่าจะอยากอาบน้ำนอน หรือจะหิวนมหรืออะไรสักอย่างเนอะ
ไม่สบายตัวอย่างเงี้ยเพราะอยู่ในนั้นมันนานแล้วไง
แล้วความเสียงดังนี่ก็คงจะตกใจลองตะเลิดตะเลยไปแหละ เล็กน้อยอะ
นายนัทธนล โพธิพันธ์พี่ชายของนางสาวพระพัชยาบอกว่ายังโกรธแค้นคนก่อเหตุนะครับ
และคิดว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันรุนแรงเกินกว่าจะรับได้
พ่อแม่ลูกสามคนนี้นะครับ ไปไหนมาไหนด้วยกันตลอดนะฮะ
แล้วก็จะนำทั้งสามศพไว้ที่วัดเดียวกันเพราะทั้งสามคนนี้เขารักกันมาก
อันนี้พี่ชายของนางสาวประพัชญาบอกนะครับ
เราได้คุยกับพี่เลี้ยงของนายสุริยะนะฮะคนที่เป็นสามีคนที่เป็นคุณพ่อนะครับ
ได้ข้อมูลว่า เพิ่งแต่งงานกับภรรยาได้สามปีแล้วมีลูกชายนะฮะ
เป็นลูกชายคนแรกของบ้านเลยนะครับเป็นลูกคนแรกกำลังสร้างครอบครัว
ทุกอย่างกำลังจะไปได้ด้วยดีครอบครัวกำลังสวยงาม
แต่ก็มาถูกยิงเสียชีวิตทั้งสามคนเลยนะฮะ ทั้งทั้งที่ สองสามีภรรยาคู่นี้เนี่ย
คนรอบข้างทุกคนบอกว่าเป็นคนดีกันหมด
เป็นที่รักของทุกคนทั้งคนในครอบครัวแล้วก็เพื่อนเพื่อน นี่นะฮะ
โดยกำหนดการนะคะเวลาหกโมงเย็นค่ะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ผู้แทนพระองค์
เป็นประธานในพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพและวางพวงมาลาหลวงพระราชทาน
พร้อมทั้งรับศพไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์สามวัน
ก่อนที่จะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพ
ก็นำมาซึ่งความปิติของครอบครัวผู้สูญเสียนะคะ
จากนั้น สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
เดินทางมาร่วมพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพ
พร้อมเป็นประธานมอบผ้าไตรพระราชทานจากสมเด็จพระสังฆราช
ที่ประทานให้แก่ทุกครอบครัวผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บ
รวมถึงได้มีการพูดให้กำลังใจครอบครัวผู้สูญเสียด้วยค่ะ
โดยก่อนหน้านี้พลเอกประยุทธ์ก็ได้ไปร่วมเคารพศพ

เหยื่อที่ถูกคนร้ายกราดยิงที่บริเวณหน้าวัดป่าสัทธารวม
หลังจากที่ขับรถเข้าไปขวางเส้นทางการหลบหนีของคนร้ายนะคะ
ซึ่งนายกเองก็ได้พูดคุยให้กำลังใจกับครอบครัวของดาบตำรวจชัชวาล
แล้วก็กำชับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ดูแลครอบครัวให้ดีที่สุดค่ะ
จากนั้นนายกรัฐมนตรีก็เดินทางไปที่วัดสามัคคี
เพื่อร่วมพิธีฟังสวดพระอภิษฐรรมศพของเด็กชายรัชชานนท์กาญจนเมธวัย สิบสาม ปี
คนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรายนะคะที่ถูกยิงเสียชีวิตอยู่ที่บริเวณหน้าวัดป่าสัทธารวม
จากนั้นนายกก็เดินทางไปที่กองหนึ่งนครราชศรีมา
เพื่อเดินทางกลับกรุงเทพมหานครด้วยเครื่องบินแอมเบอร์ หนึ่งสามห้า ในเวลา สองทุ่มค่ะ
ผู้ที่สูญเสียจากเหตุการณ์กราดยิงที่นครราชสีมานะครับสำหรับประชาชนผู้บริสุทธิ์
สำหรับเจ้าหน้าที่ที่เข้าไปปฏิบัติหน้าที่เพื่อจัดการกับคนร้ายคนก่อเหตุเนี่ย
ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่เสียชีวิตหรือว่าบาดเจ็บนะฮะ
ได้รับพระมหากรุณาธิคุณในการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมรับไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์นะครับ